ใครจะไปเชื่อครับลูกชายวัยสี่สิบสองปีทำร้ายแม่จนบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบุรีเพราะโมโหแม่
แม่บอกให้ไปเอาจักรยานยนต์เนี่ยเก็บเข้าบ้านนะคือช่วงนี้ฝนตกเดี๋ยวจะเปียกฝน
โมโหแม่นะฮะใช้มีดฟันหัวแม่จนบาดเจ็บเลยนะครับ
นี่ฮะชาวบ้านญาติพี่น้องต้องไปตามตำรวจ
ให้มาคุมตัวไปไปลากตัวมาจากในห้อง

แม่ชื่อนางเชื้อนถูกมีดฟันเข้าที่ศีรษะนะฮะนี่แม่แท้นะฮะ
ค่ะตอนที่ตำรวจคุมตัวออกมาเนี่ยก็ไม่ต้องสืบแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เมายาบ้าเสพยาบ้าเข้าไป ตำรวจยังถามมารู้ตัวป่ะเมื่อคืนทำอะไรไป
เตะพี่ทั้งฟันแม่รู้ตัวหรือเปล่าค่ะบอกไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
ในเกเนี่ยยังมึนมึนงงงเนี่ยฮะตอนที่ตำรวจคุมตัวได้นะ
ตำรวจบอกว่าฟันแม่เกือบตายรู้ไหมเนี่ยเจ้าตัวถึงน้ำตาคลอ
เพิ่งมีสติบอกว่าก่อนเกิดเหตุที่ก่อเรื่องก่อราวเสพยาบ้าเข้าไป
แล้วหลังจากนั้น ผมก็จำอะไรไม่ได้เลย ใครยุ่งเกี่ยวยาเสพติดกับยาบ้าดูไว้นะครับ
ขนาดแม่ตัวเองเนี่ยยังเอามีดฟันศีรษะได้นะ อืมจริงค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับเมื่อคืนนี้ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
เกิดฝนฟ้าขนองฝนตกอย่างหนัก ผู้ที่บาดเจ็บก็คือนางเชื้อนนะฮะที่เป็นแม่ของในเกเนี่ย
สั่งให้ลูกชายไปเข็นรถจักรยานยนต์ที่จอดหน้าบ้านให้เข้ามาจอดในบ้าน
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวฝนตกแล้วรถมันจะเปียกมันจะเปื้อน นี่ฮะ แต่ว่าลูกชายไม่พอใจนะครับ ค่ะ
ตอนนั้นในเกหันไปเห็นพี่สาว พอแม่สั่งให้เอาจักรยานยนต์เข็นเข้ามาในบ้าน
ไม่พอใจเห็นพี่สาวเตะพี่ก่อนเลยครั้งหนึ่ง เตะพี่ก่อนเลยนะครับ
แล้วก็ไปคว้ามีดเดินไปฟันหัวแม่ดื้อเลยฮะ จนแม่เนี่ยเลือดอาบนะครับ
แล้วในเกก็ทิ้งมีดแล้ววิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าหลังบ้าน
ในเกสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุเสพยาบ้าเข้าไปแล้วก็จำอะไรไม่ได้นะครับ
พอหนีไปอยู่ในป่าหลังบ้านเนี่ยสักพักก็แอบกลับเข้ามาหลบอยู่ในห้องที่บ้านนะครับ
ตำรวจก็เข้ามาควบคุมตัวนะครับ
ส่วนแม่ที่บาดเจ็บตอนนี้แพทย์ก็ช่วยรักษาพยาบาลแล้วนะครับ
แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วมีบาดแผลก็คือถูกฟันเข้าที่ศีรษะเป็นแผลลึกนะฮะ
เย็บสามเข็มแล้วก็ยังถูกฟันเข้าที่คางด้วยนะฮะ
ที่คางก็เย็บสามเข็มนะครับอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะครับ
คือเจ็บแบบหนักทีเดียวอะ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับผู้เป็นแม่นะครับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งเนี่ยฮะ คนที่เป็นแม่เนี่ยบอกว่าไม่คิดเลยว่าลูกชายจะทำร้ายตัวเองจนบาดเจ็บขนาดนี้
ที่ผ่านมาลูกคนนี้ก็ช่วยทำงานทำสวนปลูกผักช่วยทำมาหากินปกติดีนะ
ไม่เคยมีพฤติกรรมทำร้ายร่างกายคนในบ้านมาก่อน
เชื่อว่าลูกชายทำไปเพราะฤทธิ์ของยาบ้า ก็เลยทำให้คลุมคลั่งไม่มีสติ
เมื่อช่วงเช้า แม่ได้ไปที่สพชะอำนะครับ
หลังจากปรึกษากับทางญาติแล้วนะว่าคงต้องแจ้งตำรวจก็ไม่ใช่อะไรหรอก
อยากให้ตำรวจมาคุมตัวลูกชายไปบำบัดนะหลังจากที่ก่อเหตุแล้ว
คืนหนีเข้าป่าหลังบ้านไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ยลูกชายย้อนกลับมาที่บ้าน
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวไป

ถึงก็มีดฟันหัว อ๋อกี่ครั้งคะแม่ ส่งนี่นี่กันนี่ สู้ก็ไม่ได้ อืมก็ล้มลงไปเลยเหรอ
ช่วยแม่บ้างตอนนั้น คืออยากให้เขาพาลูกชายไปไหน ไม่มี ไปบำบัด

เมื่อคืนนี้ก็มีพี่สาวของ
พี่สาวบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงแม่
เรียกใช้น้องชายให้เลื่อนรถจักรยานยนต์เข้าบ้าน
แล้วแม่ก็มาเรียกใช้เธอซ้ำอีกทีนึง
สงสัยลูกชายจะไม่ขยับก็เลยมาบอกลูกสาว
จังหวะที่เธอกำลังเดินจะออกไปเลื่อนรถเนี่ย
น้องชายก็ตรงเข้ามาทำร้ายเลย มาเตะเลยนะครับ
จากนั้นก็คว้ามีดไปฟันแม่นะครับ
คือพี่สาวบอกว่าเอาเข้าจริงก็สงสารน้องชายนะ
เพราะว่าน้องชายเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา
หลังจากนั้นเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะฮะ
แต่ก็ยังช่วยครอบครัวทำมาหากินอยู่แม่ใช้ให้ทำอะไรก็ทำ
ไม่เคยมีพฤติกรรมก่อความรุนแรงมาก่อน
ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจให้มาคุมตัวน้องชายไปนะฮะ
เพราะว่าไม่อยากเห็นแบบคลุ้มคลั่งแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้อีกอยากให้ไปบำบัด
ให้เขามาเห็นว่ามีสี่ตำรวจมาอะไรพันนี้ให้เขากลัวแค่นั้นเอง
ไม่ได้คิดว่าจะไปใหญ่โตขนาดนี้ เพราะว่าข้าวต้มมันอยู่แค่นี้เอง
ได้ยินแล้วเพราะฝนช่วงลมแรงเขาใช้ให้มาเก็บรถแต่มันไม่ไม่เอื้อนไม่อะไร
เขาก็เลยมาเรียกแม่เขาก็เลยมาเรียกพี่สาวให้ให้ลุกมาขยิบรถให้หน่อยแค่นั้นแหละ
มันก็เข้ามาพอดีมันเปิดประตูเข้ามาพอดี แล้วมันก็ปีเข้ามาทำร้าย
ตาเขาก็ฟ่างเลย มีการพูดจาอะไรก่อนไหม
เขาก็พูดแบบนั่นนั่นแหละพูดว่าอะไรอะไรแบบนี้เราก็ไม่เข้าใจ
มันมันพูดอะไรอยู่ในลำคออะอ่าเขาก็ช่วยพอเรียกตอนเช้านี่สามโมงนี่
แม่เรียกนี่เขาตื่นแล้วเก๊เก็บผักไว้อะไรพันเนี้ยไปแค่นั้น
ตอนนี้ในเกถูกตำรวจสพชะอำควบคุมตัวไปนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดนะส่วนกรณีทำร้ายแม่แท้
แล้วก็ทำร้ายพี่สาวเนี่ยตรงนี้แม่เขาไม่ติดใจเอาความลูกชายนะ
แล้วเดี๋ยวจะส่งตัวไปสถานบำบัดต่อไป